วัยรุ่นชายสองคนที่ก่อเหตุใช้ปืนลูกซองไล่ยิงคู่อริในหมู่บ้านย่านรามอินทรา

วันนี้ตำรวจนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรี
ทั้งคู่สารภาพว่าก่อเหตุจริง
สาเหตุเพราะว่าเขม่นกันในสถาบันการศึกษา
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน

ภาพนาทีวัยรุ่นใช้ปืนลูกซองไล่ยิงคู่อริภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ซอยรามอินทาสามสิบเก้าแยกสิบเขตบางเขน
แถมยังขับรถกระบะถอยมาทับรถจักรยานยนต์ก่อนหลบหนีไป
โดยกล้องวงจรปิดภายในหมู่บ้านสามารถบันทึกภาพไว้ได้
เมื่อช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา
ต่อมานายแทนอายุสิบแปดปีและนายภูมิอายุสิบแปดปีผู้ก่อเหตุ

ทั้งคู่ให้การรับสารภาพเป็นผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
และพยายามใช้อาวุธปืนลูกซองไล่ยิงในโบ๊ทอายุ สิบเก้า ปีจริง

ตนเองเรียนอยู่สถาบันเดียวกันกับนายโบ๊ทคู่กรณีแต่ไม่รู้จักกันมาก่อน
ส่วนสาเหตุมาจากการมองหน้ากันซึ่งเรื่องไม่จบแค่นั้น
เขากับนายโบ๊ทนัดหมายกันออกมาดวนหมัดที่จุดเกิดเหตุ
แต่ฝั่งในโบ๊ทมีพวกเยอะกว่าจึงเรียกนายภูมิให้มาช่วยเหลือ
ส่วนในภูมิให้การว่าหลังตกปากรับคำกับเพื่อนแล้ว
ก็รีบออกมาช่วยเหลือโดยยืมรถกระบะของรุ่นพี่
พร้อมอาวุธปืนลูกซองออกไปด้วย

เนื่องจากรู้ดีว่าเพื่อนเป็นคนอารมณ์ร้อน
กะตั้งใจไม่ได้ฆ่าแกล้งหรอกครับพี่ครับ กะ
แค่แบบเอาไว้ป้องกันตัวเพราะเขาเยอะ
แต่ไอ้เพื่อนผมอะมัน อารมณ์ร้อนตอนนั้นนะพี่ใช่พี่ แล้วที่บอกว่าสายตาเหยียดหยามอะไรเมื่อสักครู่นี่คืออะไร อ๋ออันนี้ผมไม่ทราบพี่ผมไม่เคยรู้จักกับคู่กรณีมาก่อนก็ผมก็คิดว่ากะมันก็แค่ต่อยตัวตัวแต่ผมไม่คิดว่าแบบ มันจะเอาปืนไป
ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่าหลังเกิดเหตุ

เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาทะเลาะวิวาทกันในซอย
รวมถึงในซอยนี้มักมีกลุ่มมิจฉาชีพเข้ามาก่อเหตุ
ลักทรัพย์และส่งยาเสพติดบ่อยครั้ง
เราก็ตกใจเนอะ
เพราะว่าพี่อยู่ข้างนอกก็ตกใจว่าเดี๋ยวแม่จะเป็นอะไรไปหรือเปล่า
ตอนนั้นไม่รู้ว่ามีปืนแต่พอมาดูกล้องอ้าวมันมีปืนนี่
ไล่ยิงกันมาตรงนี้ไล่ยิงแต่ยังไม่ได้ยิงอะนะ
ทีนี้เห็นว่าตำรวจเขาจับได้แล้ว
ทีนี้คือสาเหตุที่มันเข้ามาเกิด
สาเหตุในนี้เนื่องจากว่าถนนเนี่ยมันเป็น เหมือนกับทางรัฐน่ะ

ก่อนหน้าที่จะมีเหตุการณ์เนี้ยมันก็จะมีเหตุอ่า
วิ่งราวชิงทรัพย์กระชากสร้อย

ว่ามันมีพื้นที่อย่างนี้ใช่ไหม
แต่เราไม่เห็นเพราะเนื่องจากว่า
พอรถมันเยอะแยะเยอะแยะอย่างนี้เราก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน
แม่ของนายโบ๊ทผู้เสียหายยืนยันว่า
ลูกชายไม่รู้จักกับผู้ต้องหามาก่อน
แต่ทั้งคู่เป็นนักศึกษาปีหนึ่งในสถาบันเดียวกัน
โดยไม่คิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีอาวุธปืน
แต่โชคดีที่ปืนไม่ได้บรรจุกระสุน

เมืองตนให้ลูกชายพักการเรียนและอยู่ในความดูแลของครอบครัว
เนื่องจากกลัวเรื่องความปลอดภัยของลูกชาย
ถ้าไปสอนอเนี่ยพี่ไม่ห่วงเลยเพราะว่าแต่ยังไงก็ปล่อยลูกไปคนเดียว
ไม่ได้ ถึงเขาจะบอกว่าลูกเราอายุสิบเก้าแล้ว โตแล้วอะไรเงี้ย เราก็ไม่สามารถที่จะปล่อยไปคนเดียวได้ แต่ก็
ก็คือยืนยันอะเนาะว่าคือแบบ เด็กเจอกันใหม่

เนาะ ใช่

พี่คงยังให้พักเรียนไปก่อนประมาณนี้
ว่าต้องพักการเรียนไปก่อนเพราะความ ห่วงความปลอดภัยของลูก
อะไรอย่างเงี้ย
ด้านวิทยาลัยที่ทั้งคู่ศึกษาอยู่นั้น
ให้นายแทนสิ้นสภาพการเป็นนักศึกษา
ส่วนในโบ๊ทให้พักการเรียน
เพื่อรอการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ขณะที่พนักงานสอบสวนสนบางเขน
แจ้งข้อหาในแทนและในภูมิสี่ข้อหานัก

มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

ก่อนจะนำตัวผู้ต้องหาไปฝากค้างต่อสารจังหวัดมีนบุรี

ภากรทรัพย์แตงถ่ายภาพสุชาดาสิริคงข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน